เพราะว่าอะไรเมื่อวานมาอาบแดดอยู่คุณ นี่
เขาโผล่ขึ้นมาแล้วพยายามจะขึ้นฝั่งแล้วจะอาบแดด
คือตามธรรมชาติของเขาแช่น้ำอยู่นานเขาหนาว
ต้องขึ้นฝั่งมาอาบแดดเพื่อรักษาอุณหภูมิความร้อนด้วย
พอขึ้นมาก็มานอนอ้าปากใช่ไหมจริงธรรมชาติจราเข้จะเป็นแบบนั้น
แต่คุณคิดดูสิสี่วันถ้าเกิดว่ายังจับตัวจราเข้ไม่ได้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องวางเหยื่อล่อแล้วล่ะค่ะ
ต้องเอาแบบไก่สดมาล่อแล้วแหละยังตามหาอยู่นะ
หากันทั้งกลางวันหากันทั้งกลางคืนนั่นแหละ
เพราะว่าจราเข้โชว์ตัวนี้มันหลุดลงไปในแม่น้ำปิง
ตรงวัดหูกวางที่อำเภอบรรพฤษภิษัยของจังหวัดนครสวรรค์
ตั้งแต่สิบเจ็ดแล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันที่สี่
แล้วเมื่อวานชาวบ้านเขาให้เบาะแสมาไง
บอกว่าเจอแล้วเจอจอราเข้ตัวใหญ่เลยนะ

ถ่ายภาพได้แต่จริงมันยังไม่ทันขึ้นมาบนฝั่งมากนะคุณนะ
มันยังอยู่ตรงก่อย่าแบบนี้ริมฝั่งนะฮะ
มันยังไม่ได้ขึ้นมาแผ่หรือว่ามานอนอ้าปากบนฝั่ง
แต่ว่าพอได้ภาพนี้แล้วเขาก็เลยต้องรีบแจ้งทางฝั่งทีมไกรทองค่ะ
ทีมไกรทองประมงจังหวัดนครสวรรค์ทีมกู้ภัยมาเลย
ปรากฏว่าเขาเจอจริงเจอจราเข้อยู่ตรงป่าริมตลิ่งจริง
ทีนี้ต้องวางแผนกันแล้วจะทำยังไงดีนะถึงจะจับจราเข้ได้
ก็ต้องค่อยเดินฝ่าป่ารกทึบเข้าไปให้ใกล้ให้ใกล้ที่สุด
แล้วสุดท้ายเหมือนกับมันรู้ทันแหละพอได้ยินเสียงคนแบบเหยียบย่าเหยียบอะไรแบบนี้
มันก็มุดโพรงใต้น้ำไปเลยค่ะแล้วโพรงใต้น้ำตรงนั้นน่ะ
มันก็ลึกประมาณสักเมตรสองเมตรได้
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็หากันต่อนะเพราะมันพลึบหายไปแล้วใช่ไหม
เอาอวนเนี่ยเอาแหเนี่ยคุณไปครอบพื้นที่ไว้แล้วนะ
คือไปทำพิกัดแล้วว่าจราเข้อยู่ตรงนี้ก็ไปครอบไว้นะฮะ
ตอนนี้กลัวแค่มันหลุดจากอวนจากแหตรงนี้
ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกไงคะ
ว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาประมงจังหวัดนครสวรรค์เอง

เขาก็ประชุมกันค่ะแล้วก็กำหนดแผน
กลัวว่าจราเข้มันจะหิวหรือเปล่า
เพราะว่าถามคนที่ให้อาหาร
เจ้าของอะเจ้าของเขาบอกว่าให้อาหารครั้งสุดท้ายคือวันที่สิบหก
แปลว่าให้อาหาร สิบหก และ สิบเจ็ด มันหลุดใช่ไหม
เนี่ยสี่วันแล้วอะมันไม่ได้กินอะไรมันคงจะหิวแล้ว
เมื่อคืนเจ้าหน้าที่ก็ทำการวางแผนในการค้นหาต่อนะคุณนะ
ใช่สี่ทุ่มนะฮะเพราะไปดูว่าจราเข้มันจะโผล่ขึ้นมา
แล้วสายตามันจะสะท้อนแสงหรือเปล่า มันจะวาวไงคุณตอนกลางคืน
ว่ายังไม่สำเร็จเลยนะฮะ ใช่แล้วก็วันนี้ค่ะก็เลยต้องประสานไปที่โรงเรียน
บอกเลยนะห้ามเด็กมาเดินตรงริมตลิ่งนะเดี๋ยวโดนงับเอา
นี่บินโดรนแล้วนะฮะคราวนี้เจ้าหน้าที่ใช้โดรนในการบินสำรวจพื้นที่
เพื่อจะล้อมจับจอราเข้อีกแล้วนะฮะ ค่ะแล้วถามว่านอกจากบินโดรนดูแล้วเนี่ย
ภาคน้ำล่ะทำยังไงบ้างทางน้ำเนี่ยก็คือจะต้องใช้เรือสองลำ
ตีวงล้อมแล้วก็มีอวนเชือกขนาดใหญ่จะได้กระชับพื้นที่
เจ้าหน้าที่มาเยอะนะคะเป็นยี่สิบคนเลยแล้วเดี๋ยวต้องรอดูซิว่า
จะสำเร็จไหมแล้วเห็นว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยหลวงปู่พิมพา
เขาเอาหัวไก่สดคุณเอามาผูกเชือกแล้วจะให้จราเข้มันกิน
ก็คาดว่าตอนนี้พอมันหิวมันก็ต้องหาอะไรกินใช่ไหม
กลัวไงว่าจราเข้มันจะออกไปจากจุดที่มันอยู่หรือเปล่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีการมาบนบานนี่อันนี้ตอนที่เอาหัวไก่ผูกเชือกนะ
แล้วเขาก็ต้องมาบนบานสารกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า
ขอเถอะขอให้จับจราเข้ได้เถอะ
ชาวบ้านเด็กจะได้ไม่หวาดภาวะจะได้อยู่กันอย่างปลอดภัย
แล้วก็บนเอาไว้ด้วยนะบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจับได้เนี่ยนะ
จะเอาพวงมาลัยเก้าพวงผลไม้เก้าอย่าง
หัวหมูต้มสามหัวหัวไก่ต้มสามหัว
แล้วก็ประทัดหมื่นนัดมาแก้บน
นี่ค่ะไปบนไว้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดหูกวาง
เจ้าหน้าที่บ่นแล้วนะบ่นว่าอะไรรู้ไหมคุณ
บอกว่าเจ้าของจราเข้คณะโชว์แล้วก็เร่ไปตามที่ต่าง
ออกจากพื้นที่นครสวรรค์ไปแล้ว
ไม่รู้ไปโชว์จราเข้ที่จังหวัดไหนแล้วเนี่ย
พี่ไม่มาช่วยเลยไม่มารับผิดชอบในการจับจราเข้ของพี่เองเลย
แต่พี่เขามีความผิดด้วยนะมีความผิดที่โดนแจ้งแล้ว
แต่พี่ตอนนี้โอ้โหออกไปแสดงโชว์แล้ว
พี่ไม่มาช่วยกันเลยเหรอจราเข้ของพี่นะ

แต่เตรียมแล้วเอาไปล่อไว้ล่อไว้
แล้วส่วนอันนี้ภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปบนเมื่อเช้านี้นะคะ
ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดหูกวางค่ะ
หวังว่าจะจับให้ได้โดยเร็วนะ
เราเป็นกำลังใจให้ชุดไกรทองกันหน่อย
หวาดภาวะกันไปหมดแล้วตอนนี้นะครับ